ไร่เขาปลูกอย่างที่ไม่เหมือนใครเลย
บอกว่าเป็นปลูกบัวนาบัว

ช่วงบุญพุทธศาสนาแบบนี้ด้วยนะครับ

นี่เขาปลูกขายดอกบัวสวยแบบนี้นะครับ
เป็นพื้นที่เจ็ดสิบไร่ของนางสัมพันธ์งานดีนะครับ
ตำบลบ้านตำนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ออกดอกออกผลผลิตเป็นฝักบัวให้เก็บขายผลิตได้ทุกวันเลยครับ
สร้างรายได้เป็นอย่างดีครับคุณผู้ชม
ในทุกเช้านางสัมพันธ์และสามีก็ต้องลงนาเก็บฝักบัวที่กำลังแก่ได้ที่
นำมามัดรวมกันมัดละหกถึงเจ็ดฝัก
แล้วก็ส่งขายมาละสามสิบบาท
ขายได้ราคานะครับวันละ สองพัน บาทเลยทีเดียว
นางสัมพันธ์ก็เล่าว่าตัดสินใจทำนาบัวปลูกบัวมานานแล้วนะครับ
ปีแล้วนะฮะเสร็จปั๊บนะครับ
มีอย่างหนึ่งที่บอกว่าไม่เหมือนใคร
เพราะว่าคุณประโยชน์ของบัวมีหลากหลายโดยเฉพาะดีบัวครับ
หรือต้นอ่อนในเมล็ดบัวมีสรรพคุณทางสมุนไพรเป็นยารักษาโรคเบาหวาน
โรคหัวใจโรคความดันโรคบำรุงมดลูกนะครับ
บำรุงผิวพันธุ์ปลูกบัวพันธุ์เพื่อเก็บฝักบัวขาย
คือได้หลายอย่างได้ประโยชน์เยอะมากครับ

ฝักบัวมีรสชาติหวานเป็นที่ต้องการของตลาด

ก็สามารถเก็บฝักได้สามารถเก็บได้ทุกวันครับ
อยากกินอยากกินฝักบัว
กินนะ คนกรุงไม่ค่อยได้กินแล้วเนอะ
มันจะเพลินเราจะรู้สึกว่ามัน

คุณสัมพันธ์ก็บอกว่านอกจากจะเก็บฝักบัวสดขายแล้วนะครับ
ยังสามารถเก็บรากบัวนำมาเชื่อมเป็นของหวาน

หรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างวันวิสาขบูชา

ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
คือบัวใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนของเขาเลยนะคุณนะ

แวะซื้อเป็นประจำเลย